ภาวะโลกร้องวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกนะคะ
กับเรื่องของการขาดแคลนแหล่งอาหารของช้างป่า
แล้วก็ทำให้ช้างป่าต้องออกมาหาอาหารในเมือง
ไม่นานมานี้ที่กาญจนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยชีวิตลูกช้างป่าที่พลัดหลงจากโขลง
โดยใช้เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายออกจากป่าพาไปรักษานะคะ
ซึ่งเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เป็นการสะท้อนปัญหาคนช้างป่าที่ต่างก็ต้องอยู่ร่วมกันค่ะ
นี่คือนาทีระทึกช่วยชีวิตลูกช้างป่าภายในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ที่พลัดหลงจากโขลง

คอปเตอร์เคลื่อนย้ายก่อนพาไปรักษาที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี
ช่วยชีวิตลูกช้างป่าเพศเมียน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเอาไว้ได้สำเร็จ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่อุทยานได้รับแจ้งจากพระธุดงค์
พบลูกช้างป่าตัวนี้ออกหาอาหารจนเกิดพลัดหลงจึงสร้างคอกไม้ไผ่ขนาดเล็กให้ช้างอยู่กับที่เพื่อรอการช่วยเหลือ
ภายหลังยื้อชีวิตสัตวแพทย์เร่งทำการรักษาโดยการให้นมผงผสมยาขับลมทุกๆหนึ่งชั่วโมง
เนื่องจากลูกช้างป่ามีอาการถ่ายเหลวขาดน้ำและมีบาดแผลในช่องปากใบหูอีกทั้งมีรอยขีดข่วนตามลำตัว
จึงเร่งเคลื่อนย้ายโดยใช้เฮลิคอปเตอร์จากกองพลทหารราบที่เก้าเป็นพาหนะลำเลียงจากป่า
พาไปยังศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากล่าสุดอาการปลอดภัย
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหาช้างป่าที่ขาดแคลนแหล่งอาหารตามธรรมชาติ
พื้นที่ทางการเกษตรอันเป็นปัญหาคนช้างป่าที่แก้ไม่ตก
และอีกข่าวร้ายคือช้างป่าเอเชียตกอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
จากปัญหาการล่าและการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย
การอนุรักษ์ช้างป่าจึงเป็นเรื่องสำคัญ
นอกจากปกป้องสัตว์ป่าแล้วยังเป็นการร่วมกันรักษาไว้
ซึ่งระบบนิเวศในป่าเพื่อให้สมสโลแกน
คนช้างป่าเคยพึ่งพาและผูกพัน
ช้างซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประจำชาติ
และเป็นสัตว์ที่ต้องอนุรักษ์ไว้ให้อยู่คู่เมืองไทย
ที่ผ่านมาทั้งภาครัฐและเอกชนต่างวางแผนกำหนดนโยบาย
เพื่อลดปัญหาที่เกิดกับช้างป่าในทุกมิติ
เพื่อให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ
ให้คนช้างป่าอยู่ร่วมกันได้